กำลังพยายามเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นะคะ
สำหรับคนร้ายที่มาก่อเหตุยิงกำนันนักพัฒนาที่หนองคายค่ะ
วันผ่านมาแล้ววันนี้เข้าวันที่สามแล้วค่ะ
ตำรวจมีการจัดชุดเร็วเร่งไล่ล่าคนร้ายนะคะ
ในขณะที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาพบรถต้องสงสัย
อาจจะเป็นรถของคนร้ายก็ได้ไปจอดอยู่ที่อุดรธานีค่ะ
ตอนนี้ตำรวจภูทรจังหวัดน้องคายแล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนจากภูทรภาคสี่
ลงพื้นที่ติดตามคนร้ายเป็นผู้ชายสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ที่มาก่อเหตุยิงกำนันพัฒนา
กำนันนักพัฒนาที่หนองคายหรือว่านางกันนิกาวงศิริค่ะ
เป็นกำนันตำบลผาตั้งคนจะรู้จักกันในชื่อกำนันเตี้ย
คือบ้านเธอเปิดเป็นร้านขายของชำชั้นล่าง
ทำทีเข้ามาเหมือนเป็นลูกค้าจะซื้อของ
แล้วสุดท้ายก็เข้ามาก่อเหตุยิงเธอเข้าที่ขมับในห้องครัว
เสียชีวิตอยู่แบบนี้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ช่วงเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ
ล่าสุดชาวบ้านบอกว่าเขาไปเจอมอเตอร์ไซค์สีแดง
ลักษณะเหมือนของคนร้ายที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลย
มันไปจอดทิ้งอยู่ที่สระน้ำบ้านสระคลองใหญ่
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตรค่ะ
แล้วก็ไปเจอหมวกกันน็อกลักษณะคล้ายกับที่อยู่ในกล้องวงจรปิดวางอยู่ริมสระด้วย
นายปัญญาขวัญยืนกำนันตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรก็บอกว่า
บ่ายสองที่ผ่านมามีชาวบ้านเขามาตกปลาแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์สีแดง
ถอดล้อทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังจอดอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็เลยมีการประสานชุดสืบสวนให้มาดู
ก็เห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ในน้ำ
ตอนนี้กำลังช่วยกันนำรถคันนี้มาตรวจสอบนะคะว่าจะเป็นรถของผู้ต้องหาจริงหรือเปล่า รถถอดล้อน่าสงสัยมาจอดอยู่ข้าง ห้วยสะคองใหญ่ให้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุให้หน่อยพอดีชุดสืบมา ผมก็เลยพาชุดสืบมาดูที่เกิดเหตุคนร้ายน่าจะมุ่งหน้ามาทาง
เขตอำเภอบ้านผือ ครับตำบลคำด้วง ในตำบลคำด้วง ขณะที่บรรยากาศงานศพของกำนันเตี้ยนะคะ ก็จัดขึ้นที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
มีชาวบ้านดงต้องแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงมาร่วมงานกันเยอะมาก
ยังคงมีการวิภาควิจารณ์ถึงการเสียชีวิตครั้งนี้ของกำนันเตี้ยนะคะ
แต่ที่แน่ชาวบ้านทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เสียดายค่ะ
เพราะว่ากำนันเตี้ยเป็นคนดีเป็นกำนันนักพัฒนาแล้วก็เป็นที่รักของชาวบ้านด้วย
นางอรวรรณธาตุพิสัยชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่า
กำนันเตี้ยเป็นคนดีมากทำงานเพื่อสังคมเพื่อชาวบ้านมาโดยตลอด
ในหมู่บ้านแล้วก็พื้นที่รับผิดชอบของกำนันเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาก
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนดี
อยากให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องฆ่ากำนัน
ทำไมคนดีอย่างกำนันต้องมาตายแบบนี้
หลายคนก็เสียใจกับการจากไปครั้งนี้มากนะคะ